น้องฮายชุติมา
สดีค่ะ สวัสดีครับเชิญตรงกลาง
คุณชนะกับคุณชิสาไปไหนเหรอคะ

ใครคะ เออนั่นน่ะสิคะฉันเป็นใคร
นี่ปอยตัวจริงนางเอกละครดอนบ้านดอยปอยร้อนทุ่งน้องฮายชุติมาค่ะ
สวัสดีอย่างเป็น ทางการอีกหนึ่งครั้ง ค่ะ ขอ สวัสดี อีกครั้งหนึ่ง ครับ
วันนี้จะมาร่วมจัดรายการกับเรา

วันนี้ระดับนางเอกนะมาร่วมจัดรายการกับเราตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่อยากจะพูดคุยกันหน่อยเรื่องของหนังเรื่องของละคร

แต่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ๊ะละครเรื่องนี้มันยังไง
เห็นบอกว่าโอ้โหเรื่องของบทบาทมันเข้มข้นมาก
บอกว่าเป็นดาราที่แจ้งเกิดจากรายการเพชรดาราของไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะก็เมื่อประมาณนับก่อนนะคะ

ประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ตอนนั้นอายุ สิบหก ค่ะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ แล้ว

ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงคนแรก
แชมป์คนแรกคนเดียวของเพชรดาราช่องไทยรัฐทีวี

เดียวเลยเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือมีครั้งเดียว
หลังจากนั้นที่เป็นหนึ่งเดียววันนี้ก็ได้มาเป็นนางเอกคนแรกของละครเราด้วยเช่นเดียวกัน
รู้สึกยังไงความรู้สึก เออเล่าถึงความรู้สึก
ต้องบอกว่าพี่ๆคิดดีแล้วเหรอคะ

ต้องบอกว่าขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่นะคะพี่ธัญญาธัญเรศค่ะ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ผู้กำกับของเรานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เกรหรือว่าทีมงานทุกคนในกองถ่ายเนี่ยก็คือน่ารักมาก
แล้วก็ขอบคุณให้โอกาสถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับละครเรื่องแรกของไทยรัฐทีวีด้วย
เขาบอกว่าบทละครเขาเขียนมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ
คุณนี่ตัวตึงของกองถ่ายเขาเลย

มันเหมือนกับว่ามีบทเป็นบทที่แบบแก่นแก้วสนุกสนานอะไรแบบนี้

จริงค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือถ้าใครได้ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
ทุกคน แต่อย่างที่บอกว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบเฮฮาตลอดไม่ได้ มันก็ต้องมีความแบบดราม่ามีปมบ้างเล็กๆน้อยๆปมของเราเนี่ยก็
คือในเรื่องของครอบครัวค่ะ คือหลายๆคน
เห็นว่าปอยเนี่ยทำไมมีความสุขเฮฮาจังเลยอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วเขามีความรู้สึกกดดัน

แต่ว่ามันไม่มีคนสืบทอดการเป็นกำนันต่อเนี่ยสิ

ซีนที่ยากที่สุดเหรอคะ อ่า

ต้องบอกว่าจริงแล้วละครของเราเนี่ยครบรส
คือการสนุกสนานเฮฮาอย่างเงี้ยมันเหมือนจากแบบว่าคนที่เหมือนแบบสนุกสุดขีดแบบสุดๆแบบเต็มร้อยแล้วเนี่ย
อยู่มามาถึงซีนแบบซีนอารมณ์ซีนดราม่า ต้องร้องไห้
ใช่แต่ต้องบอกว่าเหมือนทุกคนแกล้ง
เหมือนทุกคนแกล้งไฮคือตั้งยี่สิบเอ็ดคิวใช่ไหมคะ
คือทั้งหมดมาเนี่ยยี่สิบคิวเนี่ยคือตลกหมดเลยเฮฮาหมดเลย
แต่ว่าคิวที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวางคิวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนี้คือร้องไห้หมดเลย คิวสุดท้าย
คือเป็นวันที่เราซึมเศร้าทั้งวันเลยใช่ซึมเศร้าทั้งวัน
งั้นต้องไปปรึกษาหมอเลยไหมเป็นโรคซึมเศร้าเลย
ร้องไห้ตลอดทั้งวันแต่นี่ก็คือเป็นบทบาทที่สนุกสนานมาก
ตื่นเช้าไปทำงานกับกองละครกองนี้ค่ะ

อินดี้เป็นคนที่น่ารักค่ะ
น่ารักค่ะแล้วเสียงเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักค่ะนี่เชื่อถือได้ไหม จริงๆพี่เขาก็

พิถีพิถัน ไม่ค่ะเป็นคนแบบกินง่ายอยู่ง่าย ใช่แบบว่ามี กินอะไรก็ได้
ไก่ต้มจะกินไก่ย่างมีกล้วยดิบ
จะกินกล้วยทอด มีขนมจีนจะกินก๋วยเตี๋ยว

มันใช่ตรงไหนครับคุณฮายครับ

แต่ว่าพอทำงานเข้ากันเข้าบทแบบนี้
ฉลุยค่ะต้องบอกว่าจริงแล้วต้องขออนุญาตชื่นชมพี่อินดี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่อินดี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอกที่ฮอตมาก
ไฮก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอเขาเนี่ย
อาจจะมีแบบว่าเขาอาจจะจำบทไม่ได้บ้างหรือเปล่า

บอกว่าต้องห่วงเรื่องฟ้าฝนด้วยเหรอ มีบางวัน เออยังไง
ด้วยความที่ว่ามันเป็นการถ่ายละครแบบอัลดอร์

เป็นยังไงบ้างช่วงแบบฟ้าฝนเข้ายิ่งหน้าฝนด้วย
ใช่ค่ะก็แบบอุปสรรคจริง
อุปสรรคจริงๆเนี่ยหลายๆวันหลายๆคิวที่ผ่านมาเนี่ยคือเยอะจริง

แล้วก็แดดแรงจัดประมาณแบบ สี่สิบ องศา

เราก็ถ่ายกันไปแล้วเราก็รอว่าเฮ้ยกลางคืนวันนี้มีแค่ซีนเดียวเดี๋ยวเลิกเร็วไม่ถึงสองทุ่มต้องเสร็จแน่นอน

พายุมาลมแบบแรงมาก

แล้วเราไปอยู่ไหน อยู่ใต้เต็นท์ค่ะ

เกาะกันคนละขาเลยทีมงานประมาณแบบห้าสิบหกสิบชีวิตเนาะ

ไม่งั้นเต็นต์ปิวใช่ค่ะเต็นต์ปิว
แล้วเราก็จะปิวด้วยเพราะว่าเราเกาะอยู่แล้วก็แบบลมแรงมาก

สักพักปุ๊บลมมันก็เหมือนจะ

คว้าแล้วก็หาอะไรแบบหนักๆเหมือนจะ เป็นกระเป๋าพี่อินดี้อะ ขอโทษนะคะวันนั้นไม่ได้บอกก็คือเอากระเป๋าพี่อินดี้มาทับไว้กลัวมันจะปลิวเป็นห่วง เอา มาทับ เออเป็นห่วง
โดนัทแต่ก็ไม่ห่วงเต็นต์ไม่ห่วงคนเลย ไม่ห่วงแล้วเพราะว่าแบบทุกหลายชีวิตแล้วไง

เป็นช่วงหนึ่งหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างกองถ่ายนะคะ
สนานมากแล้วไม่ใช่แค่บรรยากาศในกองถ่าย

ให้น้องฮายร้องและสอนเต้นพวกเราหน่อยเลย

พร้อมไหมเนี่ยปกติเขามีต้นฉบับอยู่เนอะ
แต่วันนี้เราก็แบบเปลี่ยนต้นฉบับไปเลยไหม

จากคุณอ๊อฟมาเป็นน้องฮายเลยดีกว่า

สอง หนึ่ง มาเลย ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่ชอบคู่ฟัดคู่กัน สนุกมากๆเลยโอ้โหนี่เป็นท่อนฮุกที่ต้องไปซ้อมร้องซ้อมเต้น

ซึ่งฮายก็ซ้อมเหมือนกันเมื่อเช้า
นะน้องฮายซ้อมแต่คุณต้องซ่อมเข่านิดนึงนะคะ